รู้ครบจบทุกเรื่องตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีค่ะ

แกมีตั้งแต่มุกดาราติดโควิดจำได้ไหมคุ้นไหม
กระแสพระมหาเทวีเจ้าลิซ่าแบ็คพิงซัมบี้ผีหลอนพอสอพระมหาภัยวันพี่นวัดสควิตเกมมีหมด

ล่าสุดบุ๊กประธานบริษัทนะคะก็มาแล้วนะคะ

พ่วงด้วยอีมิงร่างทรงก็มีไปอีก

ล่าสุดพี่พศเขาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
แจ๊คเดี๋ยวก่อนสองพิธีกรสุดฮอตจากรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

คุณผู้ชมจำได้ไหมพี่หนุ่มกับพี่มดดำเขาเคยเล่นหนังพี่

พี่โพธแกแบบเตรียมแล้วนะคะแกบอกว่า

หนุ่มกัญชัยมดดำนะคะเตรียมไว้เลยค่ะ

ไปฟังพี่พศหน่อยนะคะว่าหอแต๋วแตกแห่โควิด

จ้า
ก็ลองไปดูพี่หนุ่มกัญชัยยังโดนเลยเดี๋ยวไปดูในหนังว่าโดนอะไร

เอาเป็นว่า
มดดำยังโดนเลยมดดำก็โดนไปดูในหนังฮาแน่นอน
มีเจ๊แต๋วด่ามดดำนิด

อย่าลืมไปดูอย่ามัวแต่เป็นพิธีกรหาแต่เงิน นะ
โควิดไม่ทำอะไรมาหรอกเจอปากไปโควิดก็วิ่งหนีแล้ว

ว่าพี่หนุ่มกัญชัยกับพี่มดดำเนี่ยเขาจะปรากฏตอนไหน
อยากเห็นจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ